แต่กลายเป็นข่าวเศร้าเพราะว่าคนที่หายไปเนี่ยเธอเสียชีวิต
ผู้หญิงคนนี้ค่ะเธอเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันที่กาญจนบุรีค่ะ
หายตัวไปจากบ้านคือขับรถออกไปตั้งแต่เมื่อวานนี้
สุดท้ายไปเจอรถตกอยู่ในคลองชนลประธาน
ดึงรถขึ้นมาอ้าวไม่มีร่างของใคร
เช้าวันนี้เพิ่งจะเจอร่างของเธอเสียชีวิตนะคะ
และคลองตรงนี้ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่า

แล้วรถพุ่งตกคลองตรงนี้บ่อยเหมือนกัน
ทีมนักประดาน้ำค้นหาร่างของเธอนะคะ
คือญาติแจ้งว่าเธอหายไปตีสี่เมื่อวาน
ทะเบียนกไก่ททหารสามศูนย์สองหกกาญจนบุรี

หน้ารถเนี่ยพังเสียหาย
กันชนหน้าแตกแผ่นป้ายทะเบียนหลุด

แต่ไม่เจอใครเลยไม่เจอร่างของเธอด้วย
เจอโทรศัพท์มือถือไอโฟนตกอยู่ที่นั่งคนขับค่ะ
นี่คือถนนทางหลวงชนบทนะคะ
ที่อำเภอท่าม่วงกาญจนบุรี
ช่วงประมาณหนึ่งทุ่มเมื่อวานนี้
และอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนี่สภาพรถที่ดึงขึ้นมานะคะ

เจ้าหน้าที่เจอร่างของนางสาวนัสราบุญส่งหรือมิ้นอายุสามสิบสาม เสียชีวิตอยู่ในคลองชลประทานเธอเป็นเจ้าของปั๊ม

ลอยคว่ำหน้าใส่เสื้อคอกลมสีเขียว

น่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมง

ห่างจากจุดที่เจอซากรถ

มันเป็นช่วงคาบเกี่ยวระหว่างกาญจนบุรีสุพรรณบุรีเลยอะค่ะ
นายกอบตพังตรุก็บอกว่าถนนตรงนี้มันมืด
ตอนกลางคืนมืดมากไม่มีไฟส่องสว่าง
แล้วเป็นทางโค้งไม่มีอะไรกั้น

รถขับแล้วก็พุ่งตกคลองตรงนี้สามครั้งแล้ว

ถ้าขับเร็วแล้วมองไม่เห็นมันมืดเนี่ยเห็นไหม
พุ่งตกไปอย่างน้อยคือสามครั้งแล้วนะคะ
นางสาวมิ้นผู้เสียชีวิตก็เป็นคนที่เป็นที่รักของหมู่บ้านอะ
เป็นที่รักของทุกคนในตำบล

เราส่งคุณบอมอภิวัตินักข่าวของเราลงพื้นที่ไป

เป็นถนนเรียบคลองชลประธาน
จุดเกิดเหตุยังมีกระจังหน้ารถสีแดงตกอยู่ค่ะ
ถนนตรงนี้มันก็เป็นเส้นยาวนะคะ
จุดที่เกิดเหตุเป็นทางโค้งไม่มีไฟส่องสว่างจริง

ลองนึกภาพว่าตอนกลางคืนมันจะมืดขนาดไหน
มีเสาปูนเล็กกั้นบริเวณริมคลอง
เสาปูนระยะก็ห่างกันพอสมควร
ข้างถนนเป็นคลองชลประทานความกว้างประมาณห้าสิบเมตร
จากถนนลงไปในคลองไม่มีที่กั้นมีแค่ย่าเนี่ยกว้างแค่นี้แค่ห้าเมตรแบบนี้ค่ะ

คุณผู้ชมคะไม่น่าเชื่อเลยจุดตรงนี้
ที่นางสาวมิ้นขับรถตกคลองจนเสียชีวิต
เป็นจุดเดียวกันที่ในแม็กซ์พี่ชายของเธอ
ประสบอุบัติเหตุตกคลองเสียชีวิตไปเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
หรือเมื่อสิบสี่ปีที่แล้ว คุณผู้ชมไม่น่าเชื่อนะพี่อุ๋ยค่ะ โอ้โห
อ่า มันห่างกันแค่สี่ร้อยห้าสิบเมตรนะคะแต่มันจุดมันใกล้เคียงกันมาก
อืม ทีนี้ทีมข่าวตรวจสอบกล้องวงจรปิดค่ะ
ตีสามสี่สิบหกนาที นางสาวมิ้นขับรถไปกินหมูกระทะที่บ้านเพื่อน
ภาพนี้นะคะ จากนั้นเธอขับรถเก๋งสีแดงออกจากบ้านเพื่อน
เตรียมตัวไปเปิดปั๊มน้ำมันตอนเช้าในพื้นที่หมู่สิบเก้า
ตำบลพังตรุอำเภอพนมทวนกาญจนบุรีห่างจากที่บ้านเพื่อนประมาณสักยี่สิบกิโล
ทีมข่าวตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมค่ะ
นางเสามิ้นขับรถมาจากสี่แยกมิราเคิลข้ามทางรถไฟตรงนี้นะคะ
มีสะพานข้ามคลองชลประธานเป็นรถของเธอจริงนะคะ
เปิดไฟเลี้ยวขวาจะไปอีกเส้นหนึ่งแต่ปรากฏว่า
เปิดไฟเลี้ยวเพื่อจะเลี้ยวแต่เลี้ยวไม่ทันเธอพุ่งตรงไปที่เส้นเรียบคลอง
แล้วมีกล้องวงจรปิดอีกมุมนึงเห็นเลยว่ารถของนางสาวมิ้นนะคะ
ขับไปถึงทางโค้ง
นี่นะคะ แต่มันมืด
เธอเกือบมองไม่เห็นกลวยยางเลยหักหลบ
ต่อมาภาพจากกล้องวงจรปิดจับรถของเธอได้เป็นครั้งสุดท้ายก่อนเกิดอุบัติเหตุนะคะ
ขับไปถนนเรียบคลองชลประธานประมาณตีสามห้าสิบหกนาที
ภาพนี้ค่ะนี่คือภาพสุดท้ายที่เห็นรถของเธอ
ทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านของนางสาวมิ้นผู้เสียชีวิตนะคะ
วันนี้ครอบครัวได้นำร่างมาประกอบพิธีทางศาสนาเราได้คุยกับเพื่อนสนิทค่ะขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกว่านางสาวก้อยนะคะเธอเล่าให้ฟังว่าวัน
มมิ้นไปนั่งเล่นไปกินหมูกระทะด้วยกันที่บ้าน
จนประมาณกับตีสี่ สิบห้าธันวาคมมิ้นขอกลับบ้านไปเปิดปั๊มน้ำมันตามปกติ
ก็ระยะทางห่างกันประมาณยี่สิบกิโลเธอก็บอกมิ้นไปแล้วว่า
อย่ากลับทางเส้นเรียบคลองชลประธานนะมันมืดมันอันตราย อ่า
เพื่อนเตือนค่ะ มิ้นบอกว่าไม่กลับเส้นนั้นหรอกไม่กลับเส้นนั้นแน่
แต่กลายเป็นว่าตอนเย็นแม่ของมิ้นโทรมาตามบอกมิ้นนอนต่อที่บ้านเหรอ
เธอเลยบอกว่าเปล่านะมิ้นกลับไปตั้งแต่ตีสี่แล้วแม่
โอ้โหเท่านั้นแหละทุกคนก็ตกใจช่วยกันออกตามหานะคะ
ก็ไปตามหาเส้นทางที่มิ้นกลับบ้านตามปกติอะค่ะ
เพราะว่ามั่นใจว่ามินไม่ได้ไปเส้นเรียบคลองชนประธาน
คือเตือนแล้วว่าอย่าไปนะมิ้นบอกว่ามิ้นไม่ไปเลยไปหากันเส้นอื่นคุณผู้ชมค่ะ
ไปตามหากันเส้นอื่นแล้วเส้นนี้เชื่อว่ามิ้นไม่ขับรถผ่านแน่
ก็เพราะว่าสิบสี่ปีก่อนพี่ชายมิ้นก็เสียชีวิตตรงนั้น
มิ้นเธอฝังใจเลยไม่อยากขับผ่านเส้นทางตรงนั้น
แต่ก็ไม่น่าเชื่อสุดท้ายกลายเป็นว่ามิ้นขับผ่านเส้นทางตรงนั้นจริง
แล้วไปประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตจุดเดียวกันกับพี่ชายอะค่ะ
คิดว่าเพื่อนจะกลับทางนี้เพราะเพื่อนบอกเสมอว่าจะไม่กลับทางนี้ตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุเรื่องพี่เขา อ่าเราก็อุ่นใจอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปหาเส้นทางอื่นจนเราคิดว่าเส้นเส้นทางนั้นมันไม่น่าไม่ไม่เจอแล้วแหละเราก็เข้ามาเส้นทางนี้จนเจอ

ก็จะได้มาดูแลครอบครัวอยากจะมาอยู่กับทางบ้าน
ตอนไปกินหมูกระทะบ้านเพื่อนลูกสาวบอกว่า
เดี๋ยวมิ้นเอาขี้เท่ามาให้นะ
เพราะว่าชอบปลูกผักจะเอามาเป็นปุ๋ย
แต่ไม่คิดว่าขี้เท่าที่มิ้นบอกว่าจะเอามาเป็นปุ๋ย
กลายเป็นเท่ากระดูกของลูก
ก็เลยเหมือนกับว่าเป็นคำที่มันคล้ายกับเป็นลางหรือเปล่า

และการที่พ่อสูญเสียลูกชายก็คือในแม็กซ์ไปเมื่อปีห้า
มันก็เป็นเรื่องที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตพ่อ
แต่กลายเป็นว่าพ่อต้องมาสูญเสียลูกสาวก็คือมิ้นท์ไปอีกคนนึงอะค่ะ
เดี๋ยวมิ้นเอาขี้เท่ามาให้

ป้าเขาชอบปลูกเนี่ยปลูกสวนครัวผักสวนครัวเนี่ย

บอกเดี๋ยวเดี๋ยวมิ้นเอาขี้เท่ามาให้
ก็ไม่คิดว่ามันจะ
เป็นขี้เท่าตัวเองเขาแล้ว
ก็คิดเอาเองแล้วกันว่าทำไม
ชะตากรรมมันถึงมารุมเล้ากับครอบครัวทั้งบ้าน

เราไปไปทำเวรทำกรรม
ตั้งแต่อะไรแต่ใครที่ไหนอยู่ยังไง

สูญเสียในแม็กซ์ลูกชายไป

คุณมิ้นลูกสาวไป
แต่ครอบครัวนี้เหลือน้องโมดเป็นลูกชายคนเล็กนะคะ
นายสุภโชคค่ะอายุยี่สิบห้าปีก็บอกว่าใจจะขาด
สูญเสียพี่ที่เป็นที่รักสองคนแล้วมันจุดเดียวกันเลยอะ
ห่างกันแค่สี่ร้อยห้าสิบเมตร จุดนี้มันชี้ให้เห็นว่าเนี่ย
ตั้งแต่พี่แม็กซ์เนี่ยประสบอุบัติเหตุไปปีห้าหนึ่ง
ไม่แก้ไขเลยเหรอไม่พัฒนาไม่ป้องกันไม่อะไรเลยเหรอ
ยังไม่มีไฟอีกเนี่ยนะตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง
จนตอนนี้ก็ยังไม่มีไฟส่องสว่างมันยังมืดเหมือนเดิม
ทางโค้งก็ไม่มีแนวกั้นอะไรเหมือนเดิมเกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก
ถนนตรงนี้ มีคนเสียชีวิตเป็นร้อยศพแล้วนะ
เฉลี่ยคือสองเดือนครั้งแล้วคนที่ตกลงไป
ในคลองชลประธานตรงนี้ไม่มีใครรอดเลยสักคน ไม่มีการพัฒนาอะไรเลย ไม่มีรั้วกั้น ไม่มีไฟ ไม่มีการติดแผงกั้น หรือว่าการกระแทกอะไรแบรีเออร์อะไรไม่มีสักอย่าง ตกคลอง แทบไม่มีคนรอด เรียกว่าไม่มีคนรอดเลยดีกว่า ทุกคนที่ตก
ไม่มีใครสามารถกลับมาได้ ผมรู้ว่างบตรงนั้นอะถ้าทำจริงๆมันไม่ได้เยอะหรอก การที่เราทำตรงนั้นอะสักหนึ่งช่วงอะ มันอาจจะช่วยไม่ได้ทุกคนหรอกแต่ช่วยได้สักหนึ่งชีวิตอะ
ไม่ต้องให้เขามาเจอแบบพี่ชายและพี่สาวผมที่ต้องเสียไปจากจุดเกิดเหตุตรงนี้

ภาพถนนเส้นตรงนี้เป็นทางโค้งทางยาวแล้วไม่มีอะไรกั้น

ทีมข่าวก็เลยถามไปที่องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งทองอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
บอกว่าทราบเรื่องแล้ว ไม่ได้นิ่งนอนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็ต้องฝากจริงนะคะ

อุบัติเหตุบ่อยมากเสียชีวิตหลายศพที่จุดตรงนี้ค่ะ
น้องเขาบอกเฉลี่ยเดือนละสองครั้งอุบัติเหตุ

โอ้โหคือมันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
จะเป็นไฟจะเป็นที่กั้นหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่
ก็ต้องของงบประมาณในการทำนะฮะ